ข้าวหลามจัดได้ว่าเป็นขนมของกินประเภทหนึ่งที่มีอยู่ในวัฒนธรรมข้าว คือการนำข้าวมาเป็นวัตถุดิบหลักสำคัญสำหรับการทำขนม และจะนำมาปรุงให้มีรสชาติของขนมที่มีรสหวาน เค็ม มัน
ซึ่งจะต้องผ่านกรรมวิธีการทำให้สุกแบบดั้งเดิมที่เรียกว่าการเผาหรือการหลาม โดยจะเรียกของกินหรือข้าวที่ผ่านวิธีการปรุงให้สุกและเกิดรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งได้จากการเผาหรือการหลามว่าข้าวหลาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน